อาตีจีรศักดิ์ของดิฉันก่อนค่ะแปดสิบปีค่ะ

นี่ล่าสุดนะคะมาโชว์พระเอลวิส
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะนี่แกมาโชว์ท่านี่เห็นไหมที่คอเนี่ย
เอาจริงเหรออยู่เลยนะแปดสิบ
เป็นเหรียญเอลวิสที่ส่วนหนึ่งที่แกสุขภาพแข็งแรงเพราะเนี่ยกำลัง
ใส่มาจากนี้นะ หลวงพ่อเอลวิสอย่างนี้เหรอ?
ใช่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมนะคะแต่เอามาดูก่อนค่ะ

สไตล์ราชาร็อกแอนโรเอลวิสเพสลีย์นะคะ
เพราะว่าจะมาโปรโมทคอนเสิร์ตใหญ่โกหลังวังนี่แหละค่ะ
นี้ก็เลยต้องถามนะอาแปดสิบแล้วทำไมแข็งแรงจัง

ออกกำลังกายขยับแข้งขยับขาเต้นแบบตึง

สาม ข้อนี้พ่อบ้านทุกคนต้องฟัง
ลับความอายุยืนของอาตีก็คือ

ตีเชื่อว่าจะมีพลังความหนุ่มเกิดขึ้น
มีแรงผลักดันในการเต้นในการโชว์
แถมเหรียญนี้ไม่ได้มาแบบเล่นๆนะคะ อาตีต้องไปแบบเช่าไปซื้อมาจากเมืองนอกเมืองนาค่ะ ค่ะ

มาขอซื้อเหรียญนี้ก็คืออาก็ไม่ยอมขาย

หน่อยค่ะ อันนี้เหรียญของเอวิสนะพอเอวิสเสียเนี่ยเขาทำออกมาเป็นสามรุ่นนะครับแต่นี้รุ่นรุ่นนี้
แพงที่สุดก็คือ เป็นเป็น เป็นเงินเป็นเงิน ค่ะ ค่ะอันอันนี้ช่วยยังไงบ้างคะหรือว่าเป็นแบบ มันเป็นมันเป็นคือใจเรารัก

เป็นดารงดาราเนี่ยก็จุดจุดประกายคือเขาเนี่ยครับ เห็นไหมคะมันมีพุทธคุณของเขาอยู่นะคะเขาเรียกอะไรมีความขลังของเขาอยู่
เป็นกำลังใจ ใช่ เพราะว่าแต่ละคนเชื่อไม่เหมือนกันนะ มันเป็นกำลังใจของเขาเพราะเขารักไงเขาชอบของเขามันก็เป็นแบบนี้แหละเป็นเคล็ดลับของใครของมัน